ท่านนี้คือท่าทีประกาศแล้วว่าประชาธิปไตยแน่

คุณ คุณมิ่งขวัญมองว่าการเมืองมันจะเป็นแบบไหนหลังวันเลือกตั้ง อะเรียงมาทีละประเด็น ประเด็นแรกก่อนนะ ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดี
จะมาระเบิดออกในการเลือกตั้ง

ก็ดูเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อไม่กี่วันนะ
ผมดูบนตารางที่ขึ้นบนจอทีวีนะฮะ
บางเขตนะไปลงทะเบียนไว้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปเลือกฮะ
แต่ถั่วเฉลี่ยออกมาแล้ว แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ผมถามจริงๆคุณจอมขวัญว่า

เที่ยวนี้แสดงว่าเขาอัดอั้นตันใจไหมฮะ
คราวนี้พอมาวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม

ผมว่าเที่ยวนี้คนจะแห่ออกมาใช้สิทธิ์ทะลักทลาย

กกตเหมือนจะรู้ล่วงหน้า

อันนี้ไม่ใช่ดนตรีของเศรษฐกิจใหม่นะคะเผอิญผ่านมา

ซึ่งอาจจะสูงมากเป็นประวัติศาสตร์

ผมไม่ได้ไม่ชอบอะไรส่วนตัวนะฮะ ค่ะ

ก็คุณอยู่มาห้าปีแล้วผมไม่ได้รับความสุข

มันก็จะเกิดคำว่า

ก็อย่างที่คุณจอมขวัญตั้งโจทย์ไว้ไงฮะ

นะฮะโอ้ยวันนั้นก็ต้องเอาเครื่องคิดเลขเข้าสภาด้วยนะคุณสวัสดิ์
เอาไปกดเครื่องคิดเลขในสภาด้วย
ส่งสายตาไปสายตามา

ผมอยากฝากนะฮะพ่อแม่พี่น้องที่ดูโทรทัศน์วันนี้

ผมพูดอย่างนี้ก็ต้องชัดเจนฮะเหมือนอย่างถ
ผมอะถามมาแต่ต้นฮะ เวทีก่อนก็ถามอะ ผมก็บอกตั้งแต่วันแรกแล้วผมไม่ไปอยู่พรรคจุดจุดจุด ดีไหมจะได้ไม่โดนฟ้องกันยังไงอืม ครับอืม

ก็บอกแล้ว ขอกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมด

แต่คนที่ให้กระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดพักนั้น
เขายังไม่เลือกตั้งเลยคุณยังไม่ทันหลับแล้วคุณจะไปฝันได้ยังไง
คุณมิ่งขวัญ คุณมิ่งขวัญชูนโยบายเรื่องทำเศรษฐกิจใหม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับประเทศมาตลอดในการหาเสียงเนี่ย

ผมก็ขอยืมคำที่ผมพูดประจำแล้วคุณสุวัสดิ์เขาพูดคือ
ผมมองทุกอย่างเป็นแง่บวกหมดฮะ
ประเทศไทยต้องมีทางออกสิครับ

สมมุติถ้าเกิดเขาเลือกอย่างนั้นจริงๆนะ ผมต้องเน้นเสียงว่าเลือกอย่างนั้นจริงๆนะ
เสียงใหญ่ไหมเลือกอย่างนั้นจริงๆ
ถ้าเขาเลือกอย่างนั้นจริงๆฮะก็ต้องฟังเสียงประชาชนฮะ นะ ครับ
สวผมว่าสวก็มีวุฒิภาวะระดับหนึ่ง
พอถึงตรงนั้น เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน โอ้กี่วันเอง
ไม่แต่ว่าที่ที่คุณมิ่งขวัญบอกเนี่ยนะคะ
คือที่บอกเมื่อสักครู่นี้คำพูดคือสวมีวุฒิภาวะนะคะแต่ประเด็นคือเขามีเอกสิทธิ์ด้วยนะคะเขา เขา เขาใช้ เอกสิทธิ์ของเขาก็ได้นะคะ นะก็ เอกสิทธิ์นะ ก็เอก
สิบไง ผมถึงบอกคุณสุวัสดิ์บอกเอาเครื่องคิดเลขไปไง สองร้อยห้าสิบ บวกหนึ่งก็เป็น สองร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า
ถูกไหมสามร้อยเจ็ดสิบห้าก็ต้องบวกหนึ่งก็เป็นสามร้อยเจ็ดสิบหกถูกไหม
แล้วแต่เงื่อนไขสุดท้ายตัดทิ้งไปห้าร้อยบวกหนึ่งไม่มีแล้ว

ถ้าพลังประชารัฐนะตกเอาเอาสั้นๆเลยนะ
ถ้าพลังประชารัฐไม่เสนอตัวว่าที่นายกรัฐมนตรีนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวเลขห้าร้อยบวกหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิด
นี่ผมไม่ได้มาใบ้หวยอะไรนะห้าศูนย์หนึ่งอาจจะเกิด
แต่วันนี้ในเมื่อเขาประกาศตัวชัดเจนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีหรอกสามเจ็ดห้าบวกหนึ่ง เขาไม่ซี
เขาไม่ซื้อตั๋วราคาแพงเอางี้ดีกว่า
เขาไม่ซื้อเขาซื้อสามเจ็ดหก

ฟังเข้าใจไหมฮะ โอ้ย ค่ะ

แล้วผ่านไทยรัฐทีวีด้วยเดี๋ยวคนทางบ้านเนี่ยไป ขายเกลี้ยงแผง

แต่ถามคุณมิ่งขวัญแบบนี้คือคุณมิ่งขวัญคิดไหมว่าการเมืองไม่น่าจะมีเสถียรภาพ

คิดว่าอยู่กี่ปีสมมุติตั้งได้

อันนี้ เอาใหม่ใหม่ใหม่อยู่กี่เดือน

มันเหนื่อยไงทำเวทีเนี่ย ไม่

ไม่เดี๋ยวสิ ตอนนี้ต้องไปออกกำลังกายเนี่ยนะยังไงยังไงคะ

ประมาณบอกก่อนนะไม่ใช่ไปสามสิบกันยานะ

หนึ่งฮะ นายกต้องยุบสภา

ใช้ได้ เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าใครเริ่มรู้แล้วว่าใครจะทำหน้าที่ คุณคุณอภิสิทธิ์ฮะตอนที่คุณอภิสิทธิ์ประกาศว่าไม่

ว่าเขาอยู่ได้กี่เดือน เอออยู่ได้กี่เดือน นี่ อ้าวนี่ จ๋า ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้อะไร

สุดท้าย อยู่กี่เดือน อยู่กี่เดือน ถามว่ากี่เดือน ตอบคุณเหรอ

สมมุติว่าอย่างนี้สมมุติว่าอย่างนี้